ก่อนหน้านี้หลายคนออกอาการเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
แต่ปลายปีที่แล้วที่เธอเข้ารักษาตัวด้วยอาการ

ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ตับอักเสบค่ะ
ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วเลย
ล่าสุดออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ได้รับการยืนยันเลยจากแอนอังคณาผ่านทางโทรศัพท์มา
กริ้งมาเลยว่าตอนนี้อาการป่วยทั้งติดเชื้อในกระแสเลือด

จนสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะอาการต่างโดยรวมถือว่ากลับมาเป็นปกติ
ยังมีแค่เรื่องของเลือดที่ยังต้องไปเช็คเป็นระยะนะคะ
คุณหมอเองก็ได้กำชับมาว่าให้ทานยาต่อเนื่อง

ตอนนี้ก็ได้เดินทางกลับไปพักที่คอนโดส่วนตัวแล้ว
วันก็เดินทางไปอยู่กับคุณแม่ที่บ้านบ้าง
แล้วก็มีความตั้งใจที่จะกลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้งค่ะ
รวมไปถึงพี่แอนบอกเลยว่ามีโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจส่วนตัวหลายอย่าง
แต่ยังไม่ได้สรุปนะว่าจะทำอะไรดี
ขอเวลาพักฟื้นอีกแป๊บนึงแล้วกัน
ส่วนค่ารักษาพยาบาลค่ะเธอบอกว่าใช้บัตรทอง
แล้วก็เงินบริจาคจากเพื่อนแล้วก็แฟนคลับที่ช่วยเหลือกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ
ตอนนี้ก็สบายใจหายห่วงได้แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนมาด้วยนะคะ